คุณผู้ชมไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ตอนนี้ตำรวจภูทรภาคห้ารวบตัวได้แล้วนะคะ
หนุ่มสาวสองคนที่ไปทำคลิปอนาจารย์
ใต้ต้นยางนายักษ์ที่สารพีจังหวัดเชียงใหม่
แล้วไปตรวจสอบปรากฏว่าเป็นคู่หนุ่มสาวที่ทำคลิปในลักษณะแบบนี้ค่ะ
มากกว่า เจ็ดสิบ คลิป เพื่อที่จะเรียกยอดวิว โอ้โห
เขาบอกว่าทำเอาไว้สำหรับแฟนคลับคุณนัทพงศ์นะคะ
เนี่ยค่ะวันนี้พลตำรวจโทปิยะตาวิชัยผู้บัญชาการ
ตำรวจภูทรภาคห้าแถลงผลการจับกลุ่ม หนุ่มสาวที่ไปถ่ายคลิป
ร่วมเพศริมถนนต้นยางนาที่มีการเอาไปเผยแพร่ใน โอลิแฟนส์ และสื่อออนไลน์นะคะ
จนทำให้เกิดเรื่องอื้อเฉาแล้วก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักทีเดียวนะคะ
สืบทราบว่าผู้ก่อเหตุคือในเอและในบีนามสมมุติเนี่ยนะคะ
ก็จับกลุ่มได้ไปจับได้ที่พยาวค่ะทั้งสองคนรับสารภาพทุกข้อกล่าวหาเลย
ปรากฏว่าตำรวจเนี่ยไปตรวจสอบบ้านพักนะคะ พบหลักฐานเยอะเลยค่ะ
อุปกรณ์ที่ใช้ในการผลิตคลิปสมุดบัญชีธนาคารกว่าสิบเล่มค่ะ
ตำรวจบอกว่าทั้งสองคนรับสารภาพว่าถ่ายคลิปแบบนี้
ตามสถานที่ต่างรวมแล้วประมาณเจ็ดสิบคลิป แล้วก็เอาไปเผยแพร่นะคะ
แพลตฟอร์มที่มีการเรียกเก็บเงินจากสมาชิกเนี่ย สี่ห้า ช่องทาง
ไม่ใช่ช่องทางเดียวนะคะแต่ก็ไม่ได้บอกว่ามีรายได้รวมมากมายขนาดไหนนะคะ
อนาจารย์แล้วก็ความผิดพรบคอมพิวเตอร์นะคะเนี่ยค่ะนอกจากนี้ยังไม่จบนะคะ
ยังมีชายหนุ่มหญิงสาวพฤติกรรมแบบนี้อีกจำนวนมากเลยค่ะ
ผลิตคลิปโป๊ส่วนตัวออกมาเผยแพร่แสวงหาผลประโยชน์นะคะ
อันนี้ก็ตำรวจก็บอกว่าอยากจะเตือนนะคะให้เลิกพฤติกรรมนี้
ถ้าพบเนี่ยก็จะลงโทษตามกฎหมายค่ะ
ทั้งสองคนนะคะผู้ต้องหาทั้งสองคนบอกว่าขอโทษกับสิ่งที่ทำลงไป
หลังจากนั้นก็ถูกคุมตัวไปดำเนินคดีที่สพสารพีต่อไปค่ะ
นี่ค่ะทำแผนไหมผู้ต้องหาบอกว่าไม่ประสงค์จะทำแผน นะคะ อืมครับ